พระมหาดังนี้เขาจะไลฟ์สดกันนะฮะ

ไม่ใครก็ใครต้องสู่ขิตก็คืออะไร
สู่สุขติอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์
สำหรับพระมหาภัยวันวันนโน

เขาจะไลฟ์สดสอนธรรมะนะฮะโดย
แต่ครั้งแต่ละครั้งนี้ก็จะมีวลีเด็ดมุกฮะ
ฮานะฮะนี่ดูสิ

ในทวิตเตอร์ตอนนี้ร้อนแรงมากนะฮะในจริงแล้วเขาจะออกมาไลฟ์สดสอนธรรมะผ่านเฟซบุ๊กนั่นแหละ
โดยในแต่ละครั้งนี้ก็จะมาพร้อมวลีเด็ดสุดฮาแล้วก็การตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา
ส่งผลให้แฮชแท็กครับพระมหาภัยวันพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
ล่าสุดครับเตรียมจับตาความมันความฮาคูณสองเมื่อพระมหาภัยวันนะเตรียมควงหลวงพี่ร่วมวัด
อย่างพระมหาสมปองมาไลฟ์สดในวันที่สามกันยายนสองทุ่มครึ่ง พร้อมกับระบุข้อความว่า
ดังนั้นนะจะมาเป็นพศก็คืออะไรพระสงฆ์เออนะ พศ ตัวย่อ พศก็คือพระสงฆ์ใช่ไหม เหมือนกันไม่ได้
ไม่ใครก็ใครต้องสู่ขิตนี่ก็งงสู่ขิตก็คือสู่สุคติ ตำนานอยู่ไม่นาน ใช้คำวัยรุ่นทุกอันเลย
แต่อย่าตำนานเดี๋ยวมันแหลก นะพับกบว่ะ พบออกพบ กับ โอ้โห พบกับ กะ ทุกดอกเลย ไม่แต่จริงๆน่าจะสนุกนะน่าจะดี ทุกดอกเลยเออ ค่ะ กบพบ กับ กบก็คือ พบ กับ
มหาภัยวันและพระมหาสมปองในเพจพระมหาภัยวันวรวันโน
คืนนี้ก็ลองไปฟังกันดู เพราะว่าท่านเทศสนุกอยู่แล้วแล้วเวลาคุยเรื่องธรรมะก็สอดแทรกเรื่องราวความสนุกไปด้วย เยอะ
ถ้าสองคนนี้ ท่านคุยกันก็คงจะแบบสนุก แต่ถ้าจัดแล้วมีแบบทำให้จิตใจแบบดีหรือไม่ก็
ก็คือเป็นเด็กวัยรุ่นมาฟังเยอะแม่เพราะว่าจะไปนั่งเทศเด็กมันก็ไม่ฟังแล้วเด็กมันก็ปิดใส่แล้วไปดูคนไลฟ์ มันก็ไม่ไปแล้ว
ท่านท่านท่านพอท่านกำลังพูดสอดสอดแทรกหลักธรรมปั๊บนึงอ่านคอมเมนต์หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว

อะ ศาสนาอะไร โยมประสาทหรือเปล่า โยมประสาทหรือเปล่า
ถ้าโยมบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ โอนมาให้อาตมาสิโยม
พวกที่จะเข้ามาเอฟต้นไม้ก็ขอเรียนให้ทราบว่าดูแลชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะ นอนตีสองตื่น
อย่าเอาต้นไม้ไปตกระกำลำบาก

ต้นไม้มันก็มีชีวิตจิตใจ

โยมพอลล่านี่ต้องโดนบล็อกนะฮะนะล่าสุด
ล่าสุดคอมเมนต์ว่าให้ตมาทาลิปนะ
พวกเราช่วยกันวางดอกไม้จันทร์ให้โยมพอลล่านะจบไลฟ์สดนี้สู่ขีดแน่นอน
ล่าสุดคือจะให้อาตมาทาลิปสภาพ

ก็จะมีคำแบบเป็นศัพท์วัยรุ่นอะไรอย่างนี้เวลาวัยรุ่นเข้าไปฟังก็จะแบบเพลิน

แต่ถ้าทำให้วัยรุ่นเข้าไปดูไปฟังได้ก็ดีนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป